น้องมิ้นนะฮะ วันเกิดเหตุวันนั้นมันเป็นยังไงบ้าง คือมี หญิงกะเหรี่ยงค่ะขนทอง

เขาได้ไปคลินิกค่ะ แต่ว่าเขาคิดว่าแค่แค่เจ็บท้องค่ะ
เขาทำงานหนักแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเขาปวดท้อง
แล้วก็เด็กก็ได้คลอดออกมาค่ะ
ไปถึงปุ๊บก็ มี หัวเด็กโผล่ออกมาไปรอเพื่อนม สามที่โรงอาหารเล็กครับ
หนูก็เลยไปทำการปฏิบัติปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ครับ แล้วช่วงนั้นกลัวไหม
ตกใจค่ะ ตกใจนะ แต่

น้องมิ้นเรียนกู้ภัยมากี่ปีนะ

กับ สี่ ปีนะฮะ และ
จะทำต่อไปนะฮะ จะทำต่อไปค่ะ จะไม่หยุดอยู่แค่นี้
เหลือแค่นี้นะ แล้วภูมิใจไหมที่เราได้ช่วย
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจใน การที่ได้ช่วยเหลือ